มาค่ะคุณผู้ชมมาดูสาวน้อยคนนี้บอกเลยว่ามาแรงสุดๆจริงๆสำหรับน้องแอลลี่อชิรยานะคะ
เรียกว่าแฟนสนุกสนานค่ะเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าตัวบอกปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงที่สนับสนุนและคอยเชียร์เธออยู่จ้า
แรกที่แอลลี่ได้แบบเจอทุกๆคนหลังจาก debut stage ค่ะ
ก็ภูมิใจมากๆค่ะวันนั้น แล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
หนูได้ออกไอเดียให้แบบเอ่อไอเดียว่าจะร้องเพลงอะไรค่ะ แล้วก็มีแบบเพลงแล้วก็คิดท่าเต้นด้วยค่ะ